คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้ากรณีคดีที่กำนันเสียนั้น
ไม่เดินทางมาฟังคำพิพากษาสารดีกานะคะ
ล่าสุดค่ะสารได้ออกหมายจับกำนันเสียพร้อมภรรยาแล้วนะคะ
ในคดีร่วมหัวประมูลและคดีบุกรุกราชพัสดุ
โดยให้จับตัวมาฟังคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้า
ศาลอาญารัชดาเลื่อนอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีหัวประมูล
พนักงานอายการยื่นฟ้องนายประชาโพธิพิพิษหรือกำนันเสีย
ผู้กว้างขวางในจังหวัดกาญจนบุรี
และอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีพรรคประชาธิปัตย์
นางเขมพรต่างใจเย็นภรรยานายประชา
นางสาววันนาล้อภัยบูลบุคคลใกล้ชิดของนางเขมพร
และนายทวินหรือน้อยหนวดสวัสดี
หนึ่งในสมาชิกกลุ่มนายสมชายจิตตหฤทธิ์หรือเลขาจุก
เลขานุการส่วนของกำนันเสียซึ่งเสียชีวิตแล้ว
ฐานกันโชคทรัพย์ หน่วงเหนียวกักขัง
และกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยของหน่วยงานรัฐ พุทธศักราช สองพันห้า

กรณีเข้าขัดขวางไม่ให้บริษัทวัสดุเซ็นเตอร์
เข้าเสนอราคาประมูลโครงการก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปี สองพันห้า
สำหรับคดีนี้นะคะสารชั้นต้นได้มีคำพิพากษา
จำคุกนายประชาหรือกำนันเสียห้าปี
ส่วนจำเลยที่เหลืออีกสามคนให้จำคุกคนละสี่ปี
ขณะที่สารอุทธรณ์ได้มีการพิพากษากลับให้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมด
เมื่อถึงเวลานัดค่ะทนายความของนางเขมพรภรรยาของกำนันเสีย
ยื่นคำร้องขอเลื่อนนัดอ่านคำพิพากษาสารดีกา
เนื่องจากนางเขมพรมีอาการท้องร่วงเฉียบพลัน
พร้อมนำใบรับรองแพทย์ที่ระบุให้พักรักษาตัว สาม วัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้มายืนยันต่อศาล
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าสารได้ออกหมายจับกำนันเสีย
และนางสาววันนาครบหนึ่งเดือนแล้วแต่ยังไม่สามารถจับกุมได้
ส่วนนางเขมพรที่อ้างว่าป่วยนั้นเห็นว่าขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ไม่ใช่ที่โรงพยาบาล ไม่ใช่เหตุที่ทำให้ศาลมาศาลไม่ได้
จงใจหลบหนีจึงได้มีการออกหมายจับนางเขมพร
และมีการนัดฟังคำพิพากษาสารดีกาอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้า
นอกจากนี้นะคะศาลยังให้ออกหมายจับกำนันเจี๊ยะ
ในคดีบุกรุกที่ดินราชพัสดุ
ในพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
และพื้นที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

เพื่อมาฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในวันเดียวกันด้วย